ซึ่งก็ไปเจอคุณโย้งธนากรเมื่อก่อนดังมากนะ

ท้อหรือเปล่าไม่มีลูกสักทีนะคะ
อัปเดตกับคุณยงกันเลยดีกว่าค่ะ

คุณหมอก็บอกว่าจริงด้วยการตรวจร่างกายนะครับ
ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็ปกติกระตุ้นด้วยยาด้วยอะไร
เร่งไข่อะไรบ้างตอนนี้ยังไม่ติดเลยครับ
ในใจผมนะน่าจะสักอีกปีหนึ่ง
ไม่ท้อครับเขาก็แค่คาดหวังมาก
คิดว่าน่าจะน่าจะพอยังยิงแม่นอยู่
นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณโยงกันต่อไป